คุณผู้ชมค่ะนับถอยหลังอีกเพียงแค่สิบเจ็ดวันเท่านั้นนะ
หนุ่มโตโนภาคินเขาก็จะว่ายน้ำข้ามเกาะนะคะ
จากสุราชไปสมุยระยะทางแปดสิบสองกิโลเมตร
พร้อมกับเก็บขยะในท้องทะเล

ไปช่วยสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
มอบให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับท้องทะเล
โดยหนุ่มโตโน่เขาบอกว่าตอนนี้กำลังฟิตซ้อมร่างกายอย่างหนัก

จะต้องเจอกับสภาพอากาศยังไงบ้าง

ก็มีเงินบริจาคเข้ามากว่าหนึ่งล้านบาทแล้ว ค่ะ โอ้โ ฮ มันซ้อม หนักใช่มันล้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากำลังใจดี
ทีมก็ตั้งใจซ้อมกันเพราะอยากจะทำให้สำเร็จ
ที่เขาบริจาคมาเด็กบางคนห้าสิบบาทอย่างนี้ครับ
บาทร้อยบาท มันก็ช่วยได้แล้วครับ
คนละนิดคนละหน่อยแต่ถ้าทุกคนช่วยกันรวม
มันสามารถช่วยชีวิตสัตว์พวกนี้ได้จริงครับ
ก็เลยค่อนข้างจะมีกำลังใจในการซ้อม
ผมคงไม่มีทางทำสำเร็จได้ด้วยผมคนเดียวครับ
แต่ถ้าแบบ น้องเพื่อนในวงการทุกคนช่วยกัน
แล้วเห็นถึงความสำคัญรวมถึงประชาชนทุกคน

ที่ทำกิจกรรมเพื่อท้องทะเลมาโดยตลอด
เดี๋ยวอีกสิบเจ็ดวันมาร่วมรุ้นร่วมเชียร์หนุ่มโตโน่ไปพร้อมกันนะคะ

เขาก็ยกแก๊งมาทำความดีไม่แพ้กันนะคะ
สำหรับการบริจาคเลือดค่ะ

Mother Gamer เกมเมอร์เกมแม่นำทีมโดยอ้อมพิยดา วีวิรยา ตนต้นหน และผู้กำกับเสือยันยงค่ะ และงานนี้ก็
ไปถึงเหตุที่ต้องเลื่อนรอบฉายภาพยนตร์ออกไปนะคะ โดยบอกว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเหตุการณ์บ้านเมืองค่ะ
สถานการณ์หลาย ๆ อย่างไม่ใช่แค่ไวรัสหรอก
รวมหลาย ๆ อย่างในในบ้านเมืองเราทุกวันนี้นะฮะก็ก็เลยมัน
มันก็เลยกระทบไปกับการวางแผนของเรา
ตอนนี้ยังไม่ไม่ได้เคาะกันนะฮะก็มี
ก็มีอยู่ สองสาม สล็อตเหมือนกันที่ที่มองมอง
ดูก็ อาจจะประมาณสักสองสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฮะก็

แล้วก็เก็บตัวเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมอยู่นั่นเองค่ะ
ก็พี่ไปไม่ได้เพราะพี่ถูกกักบริเวณช่วยไปกินกับเกมให้พี่หน่อย
เขาก็รู้ว่าแบบว่าตอนก่อนจะไปคือยังไม่ได้มีประกาศ
อย่างเป็นทางการนะคะก็ไปตามปกติ

เขาก็รู้สึกว่าเขารับผิดชอบอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว
เราไปแล้วเรารับผิดชอบเราก็โอเค
อ้อมคิดว่าก็แล้วแต่แล้วแต่ความรับผิดชอบ
ซึ่งพี่มอสเขาน่ารักอยู่แล้วเรื่องนี้เรา
เชื่อว่านะคะดารานักแสดงหลายท่านที่ไปกัน
ก็น่าจะดูแลตัวเองนะคะ เมื่อกลับมาถึง เมืองไทยเนาะ ใช่ ค่ะ